ที่จังหวัดเชียงรายรถกระบะแหกโค้งนะครับพุ่งชนรั้วบ้านของคนอื่น
ชนเสร็จหนีคือเจ้าของบ้านบอกว่ามาเถอะแค่ซ่อมให้

โอ้โหแหกโค้งมาชนเลย พังเลยครับดูอีกทีดูอีกทีนะครับ
นี่เข้ามาฮะโอ้มาชนตัวบ้านเขาด้วยนี่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ค่ะ
ที่ตะบนเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับ

บอกว่ายี่สิบสามมกราคมตีสี่ได้มั้ง
รถกระบะคันนี้แหกโค้งพุ่งชนรั้วบ้านพังเสียหายแล้วหนีไป
ไม่มีอะไรเสียหายเพิ่มเติมนะเคราะห์ดีนะ
ก็มีรั้วเหล็กนั่นแหละที่ถูกชนพังซะ
แจ้งความเรียบร้อยแล้วทั้งนี้ยังไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครมาจากไหน
ฝากบอกฝากไทยรัฐเนี่ยบอกบอกว่าเธอไม่ได้ต้องการอะไรมาก
ผู้ก่อเหตุจริงก็ยังลงมาดูนะนะฮะลงมาดูมาเก็บ
เก็บเศษซากเศษซากของของตัวเองนะฮะเอาขึ้นรถไปแล้วก็ขับไป
พี่เขาบอกว่า นะฮะถ้า ถ้าซ่อมให้แล้ว ค่ะ ค่ะ
มาซ่อมรั้วเรื่องจบ อ่านี่ครับมีอีกมุมหนึ่งฮะ โอ้ ค่ะ
จริงนะ ใช่ทะเบียนหลุด เหมือนกับทะเบียนเขาจะหลุดนะ
ลงมาดูไงว่าทะเบียนหลุดหรือเปล่า นี่ไงค่ะ
แต่คิดว่าคงตามได้แหละครับกล้องชัดมากเลย